ดูคลิปคนหัวร้อนกันหน่อยนะคะเกิดขึ้นบนท้องถนนพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
รถกระบะปาดหน้ากันและหลังจากนั้นเบิร์นยางใส่กัน
ก็คือทำให้ถนนเนี่ยเต็มไปด้วยควันจากการเบิร์นยางสีดำเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีการคว่างของใส่กันด้วยดูคลิปกันเลยค่ะ
นี่นะคะนี่เป็นกล้องหน้ารถของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
ซึ่งขับตามรถกระบะด้านหน้าที่เขามาก่อเหตุ
แต่ว่านี่เป็นช่วงที่คือมันเกิดเหตุการณ์หลังขึ้นแล้วนะคะ
เหตุการณ์ก็คือผู้ชายคนนี้ จู่รถกระบะคันหน้า
เขาจอดชิดซ้ายแล้วก็โบกมือเหมือนเรียกให้จอด
อยู่ทำไมล่ะคะไปสิคะแต่รถกระบะคันนี้ไม่ยอมจบนะคะ
ตามไปอีกเป็นคลิปที่สองนะคะ
คลิปที่สองก็คือรถกระบะที่เขาโบกเนี่ย
เขาแซงไปด้านหน้าอีกทีนึงนะเขากลับมาอยู่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
และหลังจากนั้นก็พยายามเบิร์นยาง
เพื่อให้รถมันมีควันออกมาแล้วสุดท้ายจอดกลางถนนแบบนี้เลยค่ะ
ไม่ให้ไปไหนนะคะแล้วก็เบิร์นยางเป็นควันดำแบบนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ
คนที่ขับรถอยู่ด้านหลังย้ำว่าเป็นผู้หญิงนะ
พยายามจะออกด้านขวาเพื่อที่จะแซงไป
แต่ว่าสรุปสุดท้ายผู้ชายคนนี้ค่ะปาของใส่รถ
เขาทำไปทำไมมันมีสาเหตุเนี่ยนะคะ
เราไปฟังจากคนที่ขับรถคันหลังเป็นผู้หญิง
ชื่อว่านางสาวสริญญาพิมพ์โคกรวดอายุสามสิบแปดปีเป็นพนักงานโรงงานนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาถนนเส้นนี้คือ
ทางขึ้นเขาชีในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลบึงอำเภอศรีราชาค่ะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุที่จะมาเป็นคลิปสองคลิปนี้ต่อกันเนี่ย
เธอบอกว่าเธอขับรถไปตามเส้นทางขึ้นเขาชี
ระหว่างทางมีรถกระบะอีซูซูสีบรอนไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เร่งเครื่องแซงซ้ายย้ำว่าแซงซ้ายนะคะแซงซ้ายขึ้นมา
เธอก็เลยบีบแตร่เตือนไปหนึ่งครั้งเพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
นี่แหละการบีบแตรของเธอน่าจะเป็นการสร้างความไม่พอใจให้กับรถกระบะคันนี้
รถกระบะคันนี้ก็เลยขับตามมาโบกให้จอดแล้วขับขวางอีกที
จากนั้นมีการเบิร์นยางฟังเสียงผู้เสียหายหน่อย
ค่ะ เขาโบกให้เราจอดแล้วรอบนึงเราไม่จอดหนูไม่จอดไม่กล้าจอด ก็เลยมาเขาก็ฟาดที่กระจกกระจกก็ยังเป็นรอยนิ้วมือเขาอยู่อะค่ะ คือเขาใช้มือใช่ไหมไม่ได้ใช้ ใช่

จะออกไปเขาเหมือนคว่าง
เหมือนเป็นกุญแจตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์
ที่ว่าเวลารถเราจอดกันรถหายอะน่าจะเป็นตัวนั้น อืม
นางสาวสริญญาได้ภาพจากกล้องหน้ารถนี่แหละค่ะเอาคลิปคลิปนี้ไปแจ้งความที่สภ.หนองขามให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
เพราะว่าเธอก็ยังไม่ทราบจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ทราบเลยนะว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุแบบนี้เธอก็เลี้ยวขวาออกแล้วก็ขับหายไปเลยเพราะว่าเธอไม่อยากมีเรื่องจริงๆนะคะ